มาดูเรื่องของแก๊งเงินกู้ดอกเบี้ยโหดกันก่อน
คือไปดักทำร้ายลูกหนี้หน้าหอพัก

เหตุเกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ

แต่ว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
ครับครับเดี๋ยวยังไง

เวลาไปดึกดื่นนะมึงอะ
เป็นหนี้รู้จักตรงไหนเวลาเดือดร้อนอะมึงมึงพึ่งพาใคร มึงเอาที่ใคร
คลิปนี้โพสต์อยู่ในเพจชื่อว่าเงินกู้นอกระบบ
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ผู้เสียหายคือนางสาวก้อยเป็นนามสมมุตินะนามสมมุตินะ

ไปกู้เงินจากเพจเงินกู้นอกระบบ
บาทเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคม
โอนให้เก้าร้อยห้าสิบบาทจำได้ไหม
นะครับโดยกำหนดให้จ่ายหนี้รายวัน
วันละ๑แปดสิบเป็นเวลาเก้าวันก็จะเป็นยอดเงินหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบบาท
ก็จ่ายครบตรงตามกำหนดยกเว้น
ยกเว้นงวดสุดท้าย วันที่ เอองวด

เธอทำงานแล้วมันหมุนเงินไม่ทัน
คือคนที่ทำงานแบบเงินต่อเงินเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
คือหมุนเงินไม่ทันน่าเห็นใจนะครับ
นัดคนเก็บเงินกู้ไว้บ่ายโมงโอ้โหมาทวงถึงที่ทำงาน

กระทั่งสองทุ่มกลับหอพักโอ้โห มารออยู่เลย
มารออยู่ที่หอพักรอทวงเงินแล้วคุณผู้ชมดูสิฮะ
เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นแบบนี้แหละนะครับ โอ้โห ถูกทำร้ายด้วย
แล้วก็ถ่ายคลิปประจานด้วยนางสาวก้อยไปแจ้งความไว้ที่
สพพระนครศรีอยุธยานะครับล่าสุดนะครับเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะฮะ
ผู้ก่อเหตุทั้งห้าคนเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนที่ตั้งข้อหาฐาน
ร่วมกันให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนด
ร่วมกันประกอบธุรกิจเป็นผู้ให้สินเชื่อส่วนบุคคลที่ต้องขออนุญาต
ร่วมกันทวงหนี้ในลักษณะข่มขู่ใช้ความรุนแรง
และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ

ทั้งหมดให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ตำรวจก็ปล่อยตัวชั่วคราวไปนะครับ
เพราะว่ามามอบตัวนะครับไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีด้วย
แต่แต่แต่วันนี้เนี่ยนะครับ
จะนำตัวทั้งหมดส่งสารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ